อยากจะบอกว่ารักด้วยใจ
จะฝากเพลงไปด้วยลม ว่าฉันรักภักดี
คอยเฝ้าชื่นชม สมใจมิไหว
เฝ้าแต่คิดถึงเธอเรื่อยมา สบแต่เพียงสายตาเรื่อยไป
ไม่กล้าเฉลยคำ
บอกความในใจ ฝันใฝ่ถึงเธอ
คืนนี้มีเพียงเงา และความเหงา ที่คอยอยู่
หากมีใครคู่เคียง ฟังเสียงฉันละเมอ
ฝากคำที่พร่ำเพ้อ บอกรักเธอมากับเสียงเพลง
จะบอกว่ารักด้วยใจ อยากจะฝากเพลงไปด้วยลม
ว่าฉันรักภักดี คอยเฝ้าชื่นชม สมใจมิไหว
ลาลา
โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

นี่แหละค่ะเจ้าพ่อเพลงรักยุค แปดสิบ นะคะ
พี่ต้นสุชาติชวางกูลค่ะ

เจอตัวเป็นตัวจริงจะบอกเลย

เมื่อกี้เพลงที่ร้องให้เราได้ฟังกันเป็นเพลงอะไรคะพี่โต้

ละมุนมากแต่ดิฉันเองติดใจเพลงอีกหนึ่งเพลงหนึ่ง

เปรียบดังนกโผบินเอาคุณไม่ต่อให้เจนฉันหน่อยเหรอ

ไม่ เดี๋ยวรู้ไว แต่เมื่อกี้ที่เห็นน้องร้อง เลยนะร้องได้
ร้องเพลงพี่ต้นเนี่ยฟังกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว

ถ้าพูดชื่อต้นเนี่ยต้องมาริดรายชื่ออะไรบ้าง
ก็นี่แหละครับมีใจรักเหมันดั่งเม็ดทรายผวังรักสายทาน
นะครับเอ่อเมื่อกี้เนี่ยนะครับฝากรักมากับเสียงเพลงจากฉันถึงเธ
คือเพราะมากเลยแล้ววันนี้นะคะมีความพิเศษที่พี่ต้นมาเนี่ย

ก็จะมาเชิญชวนให้ไปชมคอนเสิร์ตครับผม
ในครบรอบที่อยู่ในวงการบันเทิงมา สามสิบหกปี ครับผม ค่ะ โอ้โห
ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่หนึ่ง วันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับผม
เล่าที่มาที่ไปนิดนึงละกันคอนเสิร์ตนี้เนี่ยมีขึ้นมาด้วยจุดประสงค์อะไรคะพี่ต้น
คือนอกจากว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองตัวเองที่อยู่มา สามสิบหก ปีแล้วนะครับ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังจะเป็นการที่จะหารายได้เพื่อมามาให้กับกลุ่มสร้างพลเมืองคุณภาพ นะครับ ค่ะ
ซึ่งจะจัดแบ่งเป็นสองส่วนคือไปใช้ในกิจกรรมเยี่ยมพี่น้องทหารตำรวจ
แล้วก็ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก

ไปจดทะเบียนมูลนิธิสร้างพลเมืองคุณภาพ อืม
แล้วต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
เพราะว่านี่พี่ต้นเองก็มีการทำกิจกรรมแบบดีแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องเลย
ครับผมทำมาตั้งแต่ปี ห้าสาม นะครับ โอ้
แล้วก็ทำเราก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจกันทุก ๆ เดือนด้วยครับผม
ช่วยบอกเล่าถึงการที่พี่ต้นทำกิจกรรมครั้งนี้มา
แล้ววันที่เราไปประสบพบเจอกับพี่ทหารที่นอนเจ็บป่วยอยู่

คือเรารู้สึกว่าเราเป็นหนี้บุญคุณเขานะครับ

เขาเป็นผู้ที่เสียสละชีวิตเลือดเนื้อ

เพื่อที่จะปกป้องความสงบสุขให้กับพวกเรา
เราก็จึงได้ไปทำงานไปดูหนังไปเที่ยว
แล้วก็ดูรายการทีวีต้องดูนั่งดูไทยรัฐทีวีอยู่นี่ไงครับ
เพราะว่ามีคนที่เขารักษาความสงบเอาไว้ให้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เขา รอดมาแล้วเจ็บป่วยอยู่
ผมว่าเราก็น่าจะไปให้กำลังใจเขา
เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่าเราไม่ได้ทอดทิ้งเขา
ยังมีกำลังใจสำคัญอีกเยอะนะคะ

มีความพิเศษแขกรับเชิญอะไรไหมคะ

ก็คือคุณเท่อุเทนพรมมิน

แล้วก็คุณอัญชุลีออนนะครับหรือที่เด็กๆชอบเรียกกันว่าป้าไก่

ที่แบบสอนคนอื่นแล้วก็คอยคริทิกคอยแนะนำ
นักร้องในประเทศนี้ก็เป็นลูกศิษย์ครูโรจน์กว่าครึ่งนะครับ
แล้วก็วันนี้คราวนี้ครูโรจน์จะมาร้องเพลงเองเต็มๆให้กับคุณคุณได้ฟังกันเลยทีเดียว
เฉพาะพี่ต้นคนเดียวเนี่ยดิฉันก็ซื้อตัวไปแล้ว
นี่มีแขกพิเศษอีกทั้งสี่ท่านด้วยนะคะ ใช่ครับ

กดเข้าไปเลยนะครับ ในมือถือเข้าไปในเว็บไซต์จองได้เลยครับผม
ตอนนี้ยังมีที่ว่างสำหรับเราสองคนอยู่ไหมคะ
เรากันไว้ให้ครับผมแน่นอน
ก็สามารถไปดูกิจกรรมดีแบบนี้นะคะ
สามสิบหกปีเอาให้หายคิดถึงกันไปเลยกับผู้ชายคนนี้
รวมไปถึงยังสามารถหลังจากหักค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
ทำบุญร่วมกันด้วยนะจ๊ะพี่ทหารจะได้มีกำลังใจ
ปกป้องดูแลประเทศชาติเราต่อไปค่ะ
วันนี้ขอขอบพระคุณแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับ
ผู้ชายที่มาพร้อมกับเพลงรักหวานซึ่งคนนี้
ต้นสุชาติชวางกูลขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ น้องเชอรี่ครับ น้องขวัญครับ ส วัสดีครับคุณผู้ สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่บันเทิงไทยรัฐนำมาฝากกันในเช้านี้นะคะ
ถ้าใครสนใจค่ะก็สามารถติดตามได้ด้วยนะคะ